เครื่องนี้นะคะจะเป็น เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องกวนผสมระหว่างดินอนุภาคเหล็ก แล้วก็น้ำ
ซึ่งเราใส่ลงไปในเครื่องนี้นะคะ แล้วมันจะทำการกวนผสม
เราใช้ระยะเวลาในการกวนผสมประมาณหก หกชั่วโมง
หกชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ย อนุภาคเหล็กประจุสูงแล้วก็ โลหะหนักในดินเนี่ยจะทำปฏิกิริยากัน
โดยที่อนุภาคเหล็กเนี่ยมันจะดูดซับตัวแคดเมียมที่อยู่ในดินเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเทตัว solution ขออนุญาตเรียกว่า solution นะคะ
Solution ตัวนี้เนี่ยลงไปในเครื่องอา แยกอนุภาคเหล็ก โดยเครื่องโดยแรงแม่เหล็กนะคะ
เครื่องนี้เนี่ยมันก็จะทำการแยกอนุภาคเหล็กที่ตรึงแคดเมียมเอาไว้ออกมา
โดยที่อนุภาคเหล็กที่ตรึงแคดเมียมไว้เนี่ยเราจะ ตัวนี้นะคะจะเป็น waste ที่เราสามารถที่จะนำไปส่งที่ โรงงานกำจัดต่อไป
ส่วน ดินที่ปราศจากตัวแคดเมียมที่ปล่อยออกมาจากเครื่องนี้นะคะ เราก็จะเอาไปใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรต่อไป
ก็คือถ้าเป็นพื้นที่ที่เราใช้เนี่ยเขาก็ใช้ในการปลูกข้าวค่ะ